คุณผู้ชมไปดูปัญหาระหว่างเพื่อนบ้าน ปัญหามันสะสมมา
จนถึงขั้นนะครับมาทำลายทรัพย์สินกันเอ้าเรื่องถึง
โรงพักสิครับคราวนี้ ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบห้าปี
คุณผู้ชมเป็นผู้เสียหายเอาหลักฐานนี้นี่เดี๋ยวคุณ
จะเห็นหลักฐานนี้ผู้ก่อเหตุออกมาแล้ว
เอาหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจสพวิชิต
หลังจากมีปัญหากระทบกระทั่งกับเพื่อนบ้านเขาบอกรุ่นลูก
แล้วก็ถูกเพื่อนบ้านทุบทำลายรถยนต์จนได้รับความเสียหายครับนี่มาแล้วฮะ
หลักฐานจากกล้องติดรถยนต์ครับจับภาพได้ว่า ยี่สิบหก ตุลาคม เจ็ดโมงครึ่ง
ผู้เสียหายจอดรถกระบะไว้หน้าบ้านของตัวเองที่ตะบนวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต
วัยรุ่นชายอายุประมาณยี่สิบปีซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเดินมาแล้วเห็นไหมนะฮะ
ใช้เท้าเตะที่ท้ายรถและข้างรถจนได้รับความเสียหาย
แล้วมีการชูนี่ปลาอะไรใส่ด้วยมีการชูนิ้วกลางให้แบบสะใจใส่กล้องแล้วก็เดินกลับเข้าบ้านตัวเองไป
ต่อมาเวลาสิบโมงครึ่งเพื่อนบ้านคนเดิมกลับมาที่รถของผู้เสียหายอีกคราวนี้
เอามือกระหน่ำทุบกระจกอีกครั้ง ผู้เสียหายรวบรวมหลักฐานไปแจ้งความนะครับ
เมื่อวานนี้พอตกบ่าย เพื่อนบ้านนะครับผู้ชายคนนี้ฮะ ก็
ถือมีดมาโวยวายหน้าบ้านคุณผู้ชมคราวนี้มาฟันกระจกมองข้างอีกครั้ง
แล้วก็เดินเข้าบ้านไปนี่ฮะนี่ครับที่นี่ฟันก็ให้แล้ว
ส่วนสาเหตุนะครับผู้เสียหายคาดว่าน่าจะมาจากเมื่อโอ้โห ย้อนไป สามสี่ ปีก่อนเลยเหรอสามสี่
ปีก่อนผู้ชายคนนี้เรียนหนังสืออยู่แล้วก็พาเพื่อนมาที่บ้าน
แล้วก็สูบบุหรี่แล้วก็โยนไปที่หลังบ้านของเธอนะฮะทำให้ข้าวของที่เก็บไว้ในบ้าน
เสียหายไปเล็กน้อยก็จะไปแจ้งแม่ของเขาหลังจากนั้นเขาก็มีพฤติกรรมต่อต้าน
ขยะก็ทิ้งขยะใส่บ้านเธอใส่ท้ายรถเธอแต่ครั้งนี้เนี่ยมาทำลายทรัพย์สินแล้วนะครับ
แต่แต่แต่คุณผู้ชมมีคนกลางนะครับซึ่งเป็นจิตอาสาของหมู่บ้าน
ชี้แจงเรื่องนี้บอกว่าก่อนหน้านี้ผู้หญิงเจ้าของบ้านที่ถูกทุบรถนะ
เคยถูกร้องเรียนจากเพื่อนบ้านว่าสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
ส่งเสียงดังรบกวนเปิดบทสวดมนต์เสียงดังแต่เช้า นะฮะนี่แหละครับ
รอบบ้านเนี่ยใครเดินผ่านก็ได้ยินมีเสียงสัญญาณเหมือนแบบ
เหมือนเหมือนสัญญาณร้านสะดวกซื้อเดินผ่านบ้านติ้งตองติ้งตอง
แบบนี้ฮะนะครับแล้วก็ไล่กลิ่นขยะเนี่ยรบกวนเพื่อนบ้าน
เจรจาแต่เจ้าของบ้านลายนี้ไม่ฟังทำให้สองบ้านระหองระแหงกัน
จนแจ้งปัญหาไปยังหน่วยงานนะครับส่วนราชการท้องถิ่น
ก็เข้ามาขนขยะออกไปแล้วก็รวมถึงเรื่องทะเลาะนะครับ
เรื่องของการทำลายทรัพย์สินด้วยซึ่งตำรวจสภ.วิชิตเนี่ย
รู้เรื่องดีเพราะมีเรื่องกันประจำผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
ยังหมู่บ้านดังกล่าวนะครับแต่ไม่เจอคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าไปเจอรถกระบะของฝ่ายหญิงที่ไปแจ้งความจอดอยู่หน้าบ้าน
ก็เห็นร่องรอยของความเสียหายนะครับขณะที่หน้าบ้านของวัยรุ่นผู้ชาย
ก็เพิ่งมีหมายเรียกจากสพวิชิตมาติดหน้าบ้าน
ให้เข้าพบพนักงานสอบสวน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับ